แต่อย่างที่บอกนะครับที่น่าสังเกตคือ
มีสองคนที่ไม่ปรากฏชื่อคือคุณพิชิตชื่นบาน
และคุณไผ่ลิก เพราะอะไรนั้นเดี๋ยวให้คุณขวัญณัฐนันท์นั้น
เล่าให้ฟังต่อครับเชิญครับคุณขวัญครับ
ค่ะคุณคิงคะที่คุณคิงเนี่ยไล่ไปเนี่ย
ตามรายชื่อของทางด้านของรัฐมนตรีต่างๆนะว่าการ

อย่างที่บอกค่ะสองคนค่ะที่หลุดไปจากโผล่
คนแรกเรารู้กันอยู่แล้วคุณพิชิตชื่นบานเนี่ยออกมาประกาศนะคะ
ว่าตัวเองขอถอนตัวแต่อีกคนนึงนี่สิ
คนนี้สำคัญกลายเป็นว่าไม่มีชื่อของคุณไผ่ลิกปรากฏออกมา
แบบนี้เท่ากับว่าโคต้าของพลังประชารัฐ
เหลือแค่สามตำแหน่งจากตอนแรกที่ได้มาสี่ตำแหน่งนะคะ

คุณไผลลิกสสกำแพงเพชรพักพลังประชารัฐไม่ติดโผค่ะ
ทั้งที่จริงแล้วน่าจะได้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะ
แต่ชื่อนั้นกลับไม่มีคุณไผลลิกออกมาแต่อย่างใด
สุดท้ายกลายเป็นคุณนพินทรศรีสันพังของภูมิใจไทยนั่งรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์แทน
ซึ่งจริงเนี่ยทางด้านของคุณนพินทรเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีโผล่ด้วยนะคะ
ว่าจะนั่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ส่วนท่านที่มีการประกาศขอถอยนั่นก็คือคุณพิชิตชื่นบานค่ะ
ที่บอกว่าจะได้นั่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายก
แล้วก็มีดราม่าออกมามากมายคุณผู้ชมนะ

เจ้าตัวประกาศสละสิทธิ์ไปเมื่อวานนี้ไม่ขอรับตำแหน่ง
หลังมีกระแสข้อกังขาเรื่องของคุณสมบัตินั่นเองนะคะ
โดยคุณพิชิตยืนยันแบบนี้ที่ไม่รับตำแหน่ง
ไม่ใช่คุณสมบัติผมไม่ครบถ้วน
คุณสมบัติยืนยันว่าของตัวเองเนี่ยครบถ้วนถูกต้องทุกประการ
ไม่มีการขาดคุณสมบัติแต่อย่างใด
หรือมีลักษณะต้องห้ามใดทั้งสิ้น

ก็เพื่อต้องการให้ประเทศชาติและรัฐบาลนั้นเดินหน้าไปได้
ในการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้โดยเร็ว
และยังมีอีกหลายเรื่องที่เป็นเรื่องเร่งด่วนที่ต้องทำ
ขอบคุณผู้ใหญ่ในพรรคเพื่อไทยที่ให้โอกาส
และเห็นความสำคัญของตนเองมาโดยตลอดด้วยค่ะ
ในขณะที่ทางด้านของอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรค่ะ
ท่านมีการโพสต์เฟซบุ๊คด้วยนะคุณผู้ชม
ไปดูกันหน่อยเพราะว่าหลังจากที่คุณพิชิตเนี่ย

คุณอาจารย์สมชัยเนี่ยก็ออกมาให้ความคิดเห็นเรื่องนี้นะคะ
ว่าคือคุณพิชิตเนี่ยเคยถูกสารสั่งจำคุกหกเดือน
ละเมิดอำนาจศาลจากคดีถุงขนมสองล้านบาท
คุณผู้ชมที่ติดตามข่าวการเมืองน่าจะทราบอยู่แล้วนะคะ
รัฐธรรมนูญเนี่ยห้ามคนที่ถูกพิพากษาจำคุกเป็นรัฐมนตรี
กรณีนี้เป็นคำสั่งให้จำคุกและคุณสมบัติที่ว่า
ต้องมีความซื่อสัตว์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
ก็แน่นอนแหละต้องมีหลายหน่วยงาน
กลั่นกรองกันอย่างหนักและอาจจะเกิดความหนักใจ
ฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเหตุที่ส่งผลให้คุณพิชิตเนี่ย
เลยออกมาประกาศถอนตัวแบบนี้
แล้วอาจารย์สมชัยเนี่ยโพสต์เอาไว้มีข้อความหนึ่งพูดด้วยนะคะ
คือจริงเนี่ยเพื่อเป็นการตัดไฟ
จึงเป็นการขอให้เสียสละไม่รับตำแหน่ง
ยอมสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิต

แต่การไม่เสนอมาตั้งแต่ต้น
ต้องให้มากลายเป็นเรื่องติฉินหรือไม่
แล้วถือว่านี่คือการขับเคลื่อนด้วยแรงของประชาชน